โจรขโมยก็ยังต้องระมัดระวังกันทุกวี่ทุกวัน
เศรษฐกิจแบบนี้หลายคนอาจจะคิดผิดมาเป็นโจรซะอย่างนั้น
เหมือนกรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนร้ายค่ะปีนเข้าไปในกำแพงแล้วก็ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ออกมา
จะจับตัวได้หรือเปล่าไปดูภาพจากวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ
เลขที่ ยี่สิบห้าทับห้าหมู่สามตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เนี่ยผู้ก่อเหตุเข้ามาในหอพักแล้วก็ตรงดิ่งไปที่จุดจอดมอเตอร์ไซค์
จากนั้นเนี่ยค่ะใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นขึ้นคร่อมรถแล้วก็ขับหนีออกไปเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะคือตีสี่ของวันที่สามสิบพฤษภาคม
ทีนี้พอรุ่งเช้ามาเจ้าของรถผู้คันเสียหายเนี่ยนะ
ก็คือคุณทัศนีตรีนายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก็มาแจ้งความกับตำรวจแล้วเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟัง
บอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณทัศนีได้นำรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่ลานจอดรถ
จนกระทั่งช่วงเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเหมือนกันนะได้ยินเสียงรถของตัวเองเนี่ย
คือได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เหมือนสตาร์ทแล้วออกไป
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นรถตัวเองแต่ถามว่าได้ยินไหมได้ยินรู้ว่ามีการเคลื่อนไหว
ว่ามีใครเข้าออกจนกระทั่งช่วงเช้าแหละออกมาจากห้องพักมาดูที่รถของตัวเอง
ปรากฏว่ารถอันตรฐานหายไปแล้ว ตกอกตกใจคุณผู้ชมก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็เห็นจริงว่ามีชายแปลกหน้าปีนกำแพง หอพักเข้ามา ขโมยไป อ๋อปีน
ตัวเองบอกโอ้โหช้ำใจมากนะซื้อรถมาเนี่ยก็หลายตังค์
ผ่อนไปแล้วยี่สิบเอ็ดงวดคุณลองคูณนะงวดละ สี่พันสามร้อย บาทนะเป็นเงินเท่าไหร่
แล้วยังเหลือต้องผ่อนอีกสิบห้างวดอะเออทีนี้ผู้เสียหายก็เลยนำภาพวงจรปิดนี่แหละ
ไปแจ้งความที่สภ.หนองขามอำเภอศรีราชาก็อยากจะให้คุณตำรวจช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าถ้าเขาผ่านครั้งนี้ไปไม่โดนจับจะไปก่อเหตุที่ไหนไหม
หรือจะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเรื่องนี้มีบ่อยจังเลยอะ
แล้วก็ต้องย้ำเตือนกันทุกวีทุกวันแหละไม่ว่าจะเป็นหอพักเองหรือว่าบ้านพักของเราก็ล็อกให้มิดชิด